ไปเจอคันหน้าก็เลยเบี่ยงหลบซ้ายไป
แล้วไม่รู้ยังไงเหมือนเขาสติหลุดนะฮะ

ชนแล้วชนเล่าชนแล้วชนเหล้าเบ็ดเสร็จ

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นภาพกล้องหน้ารถเขาแล้วนะฮะชนไปแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ยช่องเล็ก
พยายามจะเบี่ยงไปมันก็คูดไปอะคูดซ้ายคูดขวาคูดหมดเลยอะฮะแล้วเหมือนจะ
จอดเพื่อที่จะไปดูอะไรสักอย่างนะฮะแล้วแล้วก็ชะลอ
ชะลอแล้วก็ไปต่อนะเขาแค่จะดูว่าคันที่โดนชนเป็น
ยังไงเนี่ยคือชนท้ายแล้วเห็นรถโยกแล้วก็เนี่ยคือเบียด
มาเรื่อยเลยนะคะขับไปเรื่อยไปเรื่อยเหมือนเขาจะพยายามจะเหยียบเบรก
แต่มันไม่ใช่เบรกอะฮะเขาก็เหยียบคันเร่งเรื่อยไปรถก็ยังไปชนกับรถเก่งคันนั้นอะ
ที่จอดอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะไปชนอีกนะ ยังฮะ ยังไม่ยังไม่จบเหรอคะ
อันนี้เหมือนเขาจะรถนิ่งได้แล้วนะ โอ้นี่ไง เออแล้วมันก็ชะลอไป เอาเอา
โครมเข้าไป อ่าชนไปอีกนะฮะ แล้วก็ขับออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สองคันแล้วนะเนี่ย
เหมือนจบแค่นี้ยังไม่จบนะฮะชนไปสองรอบแล้วใช่ไหมยังมีต่อนะฮะ
เหมือนเขาตอนนี้สติหลุดแล้ว เริ่มสติหลุดแล้วไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะฮะ
คงตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ

แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขับอยู่อีกนะ

ก็ไปตกหน้ารถเขาจนกระจกแตกเลย

นี่ฮะ ดูสิ ครับ ทำไมถึง ไม่เบรกอะฮะ อาจจะว่า รถ คันซ้าย มาแต่ ว่ารถคัน ขวามา คุณอันนี้คือชนเต็มเต็มจนเขาหงายหลังมาหัวกระแทกอะ
เขาเป็นอะไรเขาตกใจไปหมดเลยครับสติหลุดหมดแล้วนะฮะขับชนไปทั่วเลยนะแล้วแล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นนะ
ขับไปอีกครับไปชนเบ็ดเสร็จแล้วนับดูเจ็ดคันเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสามที่ผ่านมาครับ
นี่มันภาพหลังเกิดเหตุการณ์มันเละเทะไปหมดเลยฮะนะ
ส่วนคนขับรถอายุ๔๔ปีเป็นวิศวกรประจำอบตรในพื้นที่

เขาอ้างว่าเขาก็พยายามเบรกแล้วแต่มันเหยียบผิดไปโดนคันเร่ง

เดี๋ยวต้องไปสอบสวนก่อนว่าเขามีอาการอะไรร่วมด้วยหรือเปล่า